วงศึกษาธิการกำลังมีการเรียกประชุมด่วนอยู่

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวคงจะมีการอัปเดตกัน
แต่ว่าเบื้องต้นไปดูปัญหากันก่อนกับการเรียนออนไลน์วันแรก

คอมพิวเตอร์ไม่มีโทรศัพท์ไม่มี
อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี แล้วทำยังไงล่ะ นะฮะอยากให้มีการชี้แจงให้มันชัดเจนกว่านี้ ใช่ มันเรียนไม่ได้
เพื่อให้นโยบายมันสามารถปฏิบัติได้นะคุณครูก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ
จากที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขามีการเลื่อนเปิดเทอมนะฮะจากปัญหาโควิด สิบเก้า นี่แหละนะฮะ
เดือนพฤษภาคมก็เปิดไม่ได้ก็จะเป็นหนึ่งกรกฎาคมพร้อมกันทั้งประเทศ
แต่ปรากฏว่าโลกออนไลน์วันนี้โอ้โหมีการพูดถึงกันเป็นแฮสแท็กโด่งดังในทวิตเตอร์ก็มี
โลกออนไลน์เขาบอกว่าการเรียนออนไลน์วันแรกเนี่ยมันไม่โอเคนะฮะมันมีปัญหาหลายอย่าง
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะทั้งเรื่องของเว็บไซต์เองก็ดีก็ล่มแอปพลิเคชันก็ล่ม
กล่องรับสัญญาณดาวเทียมจูนช่องเรียนก็ไม่ได้ทำให้เด็กนั้นเรียนไม่ทัน
สุดท้ายต้องย้อนกลับไปดูรีรันใหม่อะไรแบบนี้นะขณะเดียวกันก็มีปัญหาที่เด็กๆโดยเฉพาะที่เขาอยู่ห่างไกล
ครอบครัวยากจนเนี่ยมันไม่สามารถเข้าถึงระบบการเรียนออนไลน์ได้
ไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยนะพ่อแม่ผู้ปกครองเขาบอกว่าตอนนี้ทุกข์หนักเหลือเกิน
เด็กที่บ้านเนี่ยไม่มีทีวีนะฮะไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยบางครอบครัวลูกหลานเนี่ยเรียนคนละชั้นทีวีมีแค่เครื่องเดียว
แล้วทำยังไงล่ะมันจะเปิดยังไงได้นะซ้ำยังโทรศัพท์เองก็รุ่นเก่าๆไม่สามารถจะไปเข้าถึงเรื่องของการเรียนออนไลน์ได้หรอก
บรรดาคุณพ่อคุณแม่เองอยากจะวอนแบบนี้รัฐบาลหาแนวทางการเรียนการสอนในระบบที่เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงได้เถอะ
จะได้มีโอกาสเรียนอย่างเท่าเทียมกันถ้าจะให้ควักเงินตอนนี้ไปซื้อทีวีใหม่มันคงมันคงไม่มีเงินหรอกเป็นไปไม่ได้
จะไปติดเน็ตตอนนี้ก็คงไม่ทันนะฮะ ขณะเดียวกันไปดูที่ชัยนาทนะฮะคุณจารีเมืองคล่องน้อยเป็นชาว
เขาออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเธอเนี่ยมีลูกสี่คนลูกไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้เพราะอะไร
เรียนออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่าระบบทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ย
ก็ทำไม่ได้เพราะทีวีมีแค่เครื่องเดียว
ลูกสี่คนเรียนคนละชั้นนะ
จะเป็นไปได้ยังไงจะซื้อใหม่ก็คงไม่มีปัญญา
ส่วนตัวเนี่ยเห็นถามว่าเห็นด้วยไหมกับการเรื่องของการเรียนออนไลน์เห็นด้วย
เพราะว่าการศึกษามันคือใบเบิกทางให้อนาคตของเด็ก
มันเดินหน้าต่อไปได้แต่ครอบครัวเธอไม่พร้อมนะไม่พร้อม
ขอผ่านนโยบายนี้ไปก่อนรอเปิดเทอมอย่างเดียวละกัน

ส่วนที่อุบลนะฮะบรรยากาศการเรียนออนไลน์วันแรกพบปัญหาเหมือนกันครับ
ผู้ปกครองเนี่ยเขาเปิดทีวีช่องหนึ่งร้อยแปด
ให้กับเด็กเรียนตามที่คุณครูสอนปรากฏว่าทีวีรับสัญญาณไม่ได้
มันเปิดมันไม่มีสัญญาณแบบนี้ทำยังไงดีล่ะ
ขณะที่ช่องทางการเรียนออนไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์ก็รับสัญญาณสอนถามว่าได้ไหมได้
แต่ปัญหาคืออินเทอร์เน็ตมันสะดุดติดติดดับได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
บางทีมีแต่ภาพไม่มีเสียงบางทีมีเสียงไม่มีภาพอะไรแบบนี้นะฮะ
บางครั้งเนี่ยภาพการสอนก็ค้างหน้าจอมันก็ค้างพยายามโหลดแล้วก็โหลดไม่ได้
ผู้ปกครองต้องใช้วิธีให้ลูกหลานนำแบบฝึกหัดไปลองทำเอง
ระหว่างรอที่สัญญาณภาพจะกลับมาปกติอะไรแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นแค่ปัญหาส่วนหนึ่งเท่านั้นกับการเรียนออนไลน์วันแรก
นะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งเข้ามาหน้าจอได้เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาต่อไปนะครับ